สเก็ตบอร์ดก็ยังคงฮิตอยู่บางคนบอกโอ๊ยฉันไถมาจนเบื่อแล้วนะ
จนเชี่ยวชาญคล่องแคล่วแล้วแต่คุณผู้ชมค่ะใจเย็น
ใครที่เล่นสเก็ตบอร์ดจนเบื่อคุณลองเปลี่ยนมาดูวิธีการเล่นแบบนี้ไหม
คุณอาจจะสนุกสนานตื่นเต้นกว่าเดิมก็ได้ค่ะ
โอ้ยเฮกันหน่อยเอาเฮกันหน่อยเฮกันหน่อยเอาเฮกันหน่อย

ปั๊บปั๊บโอ้โห เข้าพงหญ้า เข้าพงหญ้า อะไรนะ
เขาเล่นปลอดภัยอยู่ นี่เป็นการไถสเก็ตออกแนวเหมือนพายเรือแข่งเรือยาว
ทำไมบรรยากาศยังไงอย่างนั้นเลยเนี่ยเปิดเพลงแม่ย่านางมาแล้วโอ้ถูกอกถูกใจได้บรรยากาศ
คุณใบตองคุณเล่นสเก็ตบอร์ดเหมือนกันคุณลองเปลี่ยนไหมเล่นแบบวิธีนี้ก็เพลินดีไม่ต้องยืนด้วย
ไม่เมื่อยด้วย เดี๋ยวชวนคุณชนะไปเล่นด้วย นั่งสบายไถไปเรื่อย
คุณชนะเขาเล่นได้ท่านี้เขาเล่นได้น่าจะปลอดภัยต่อตัวเขา
อาจจะต้องใช้สองไม้พาย เพราะว่าพายเดียวไม่น่าไปไหวค่ะ
แต่คุณชนะคุณอย่าใช้มือนะให้ใช้ไม้พาย
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มเลยนะถ้าจะให้ผมไปเล่นเพิ่มให้เป็นล้อใหญ่กว่านี้หน่อย

มันรับไหวสเก็ตบอร์ดที่มันรับน้ำหนักแล้วแต่แบบยี่ห้อแล้วแต่แบบมันรับน้ำหนักได้ถึงเท่าไหร่